มาดูกรณีแก๊งปลาหินนะคะที่ปลาหินใส่รถทัวร์รถเก๋งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจอยุธยาได้มีการพุ่งประเด็นไปที่วัยรุ่นค่ะน่าจะเป็นวัยรุ่นคึกขนองแล้วก็ก่อเหตุนี้นะคะ
ตอนนี้ได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
พันตำรวจตรีบุญเลิศเอื้อเฟื้อสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและชุดสืบสวน
ประชุมวางแนวทางการสืบสวนหาตัวคนร้ายปาของแข็งใส่รถทัวร์โดยสารสายกรุงเทพพะเยาของบริษัทสมบัติทัวร์และรถเก๋ง
ขณะขับผ่านมาตามถนนสายเอเชียบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจตั้งไว้สามประเด็นค่ะ
เป็นความคึกขนองของวัยรุ่นซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีคนเดียวจากการให้การของคนขับรถทัวร์และรถเก๋งนะคะ
ผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยรุ่นลักษณะผอมผมหยิกสั้นยืนอยู่ข้างถนนด้านซ้ายใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงลายขาสั้นพร้อมรถจักรยานยนต์หนึ่งคันซึ่งไม่ได้ตั้งแก๊งขว้างป่า
นอกจากความคึกคะนองแล้วอาจจะเป็นเรื่องของการตั้งใจหมายต่อทรัพย์ซึ่งยังไม่ให้น้ำหนักมากเนื่องจากว่าเป็นรถใหญ่
ยังมุ่งไปที่การก่อเหตุลักษณะของอาการป่วยจิตด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ป่วยจิตแล้วก็มาก่อเหตุนี่เป็นสามประเด็นหลักๆที่ตำรวจตั้งไว้
ซึ่งก็ได้มีการแบ่งทีมสืบสวนออกเป็นสองชุดคลี่คลายคดีไปติดตามกล้องวงจรปิดจากรถทัวร์คันเกิดเหตุ
ซึ่งขณะนี้ทางบริษัทยังไม่ยอมให้เปิดดู เนื่องจากต้องทำหนังสือไปยังบริษัท แล้วไปขอดูที่กรุงเทพมหานคร
นอกจากนี้ยังดูตามเส้นทางที่คาดว่าจะมีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ เช่นปั๊มน้ำมันใกล้เคียงแต่ก็ไม่มี เนื่องจากว่าหลายปั๊มกล้องเสียเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนสืบสวนอีกชุดหนึ่งก็ลงไปหาข่าวในเขตพื้นที่ตำบลทับน้ำและตำบลโพสามต้นที่เกิดเหตุเพื่อดูว่ามีลักษณะของคนร้ายหรือไม่โดยเจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ